เอาล่ะไปดูต่างประเทศกันบ้างดีกว่านะครับว่า

แล้วก็รวมถึงสถานการณ์เป็นอย่างไรด้วยนะครับ

แม้การฉลองจะต้องคึกคักสนุกสนานนะฮะ

เนื่องจากต้องอยู่ภายใต้การรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันภัยก่อการร้ายนะครับ

ประกาศยกระดับการรักษาความปลอดภัย
ในประเทศตลอดช่วงเวลาเทศกาลคริสต์มาสนี้

มาตรการภายใต้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่เกิดหลังเหตุวินาศกรรมกรุงปารีส

โดยเฉพาะเรื่องการดูแลพื้นที่เสี่ยง

ซึ่งชาวฝรั่งเศสส่วนใหญ่ก็เข้าใจนะฮะ
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับมาตรการที่เข้มงวดขึ้น

ได้ความปลอดภัยนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้พวกเขาไม่ได้รับความสะดวกสบาย
เหมือนการฉลองคริสต์มาสในปีก่อนๆครับ
ขณะที่สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปแห่งเบลเยียม
มีพระราชดำรัสเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสประจำปีนี้
โดยให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อคำขู่ของผู้ไม่หวังดี
ที่หวังจะให้ชาวเบลเยียมแตกความสามัคคีกัน
ซึ่งบรรยากาศภายในกรุงบรัสเซลส์เมืองหลวงของเบลเยียมเมื่อวานนี้
ประชาชนได้ยังออกมาจับจ่ายสินค้าอย่างคึกคัก
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนั่นเอง
เช่นเดียวกันกับคริสตศาสนิกชนนะครับในประเทศจีน
ที่เดินทางมาเข้าโบสถ์ในค่ำคืนของวันคริสต์มาสอีฟเมื่อคืนวาน

แม้ว่าก่อนหน้านี้นะฮะสถานทูตสหรัฐอังกฤษและฝรั่งเศสประจำประเทศจีน
เพิ่งออกแถลงการเตือนพลเมืองให้ระวังการตกเป็นเป้าโจมตี
ของกลุ่มผู้ไม่หวังดีในกรุงปักกิ่ง
ขณะเดียวกันทางการจีนก็ได้ประกาศเตือนความมั่นคงในระดับสีเหลืองนะฮะ
ซึ่งจะมีผลในการเพิ่มมาตรการตรวจความปลอดภัยตามย่านช้อปปิ้ง
แล้วก็เพิ่มการตรวจค้นถังขยะทุก สามสิบ นาที
เพื่อป้องกันการซุกซ่อนวัตถุระเบิดด้วยครับ
ปิดท้ายครับไปดูกันที่รัสเซียขึ้น เหนือจีนขึ้นไปหน่อยครับ
เมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่เริ่มตกแต่งต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ที่จัตุรัสคาทรีโด
ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการต้อนรับเด็กๆชาวรัสเซียนะครับที่จะมาจัดการแสดงต่างๆ
ในจัตุรัสแห่งนี้ด้วยเลยทีเดียวครับ